นักวอเล็กบอลสาวทีมบางกอกกล๊าสบีซีนะคะ
หลังจากเก็บชัยชนะได้เมื่อวานนี้ค่ะก็เพิ่มพลังค่ะ
ด้วยการตำส้มตำทานกันค่ะติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัตน์
เฟื่องฤทัยกุลรายงานจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
เกมการแข่งขันกับเกาหลีเหนือครับ เรามาบุกห้องของปุ๊จุฑารัตน์มนตรีพิลากันครับ
ว่าเขาทำอะไรกันครับไปครับ
สวัสดีค่ะ นั่ง ก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะนี่ครับ
หลังจบเกมกับเกาหลีเหนือแล้ว ตอนนี้มาเติมพลังกันด้วย ส้มตำครับ ส้มตำค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องแนะนำก่อนเลยว่าอันนี้อุปกรณ์ใครนำมาครับ
ต้องขอบคุณนะคะพี่กิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์นะคะ ที่หอบโคกและก็สั่งให้น้องๆนะคะ
ในการที่จะทำส้มตำนะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบเมื่อปีที่แล้ว ครับ
เราก็ไปหาซื้อได้ง่ายนะคะที่เวียดนามนะ
แต่ว่ามาที่เนี่ยเราก็ไม่เคยมาอะไรเงี้ยพี่กิฟเขาก็เลยหิ้วมาให้
แล้วอุปกรณ์วัตถุดิบเนี่ยเตรียมมาจากใครเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะก็เตรียมมาจากไทยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเตรียมมากันเองอยู่แล้ว
ตั้งแต่วันแรกๆนะคะ พออยู่ไปนานๆมันก็จะเริ่มร่อยหรอร่อยหรอลงนะคะ
ก็จะได้เพื่อนพี่กิฟต์พี่หน่องนะคะ ที่อยู่ที่ฟิลิปปินส์นะคะ
ก็ช่วยหาวัตถุดิบมาให้นะคะพวกไม่ว่าจะเป็นพริกมะละกออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็จะขาดหัวใจหลักของเราเหมือนเดิมนะคะ ขาดปลาร้าค่ะ ฝากฝากด้วยนะคะ

เมนูที่ทำเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ก็
ทำเราก็ทำกินกันเองค่ะก็จะมีเอามะม่วงมากันเอง
ก็ทำยำมะม่วงมั่งอะไรเงี้ยตำไทยบ้างแล้วก็ตำปลาร้าส่วนใหญ่

ไม่ค่ะก็แล้วแต่คนชอบ คือได้ตามคำขอค่ะขอมาแล้วจัดให้

รมชาติของ เออ สุดยอด
ครับเผ็ดร้อนถึงใจถึงไหนถึงกัน
เรียกได้ว่าส้มตำเนี่ยคือพลังหลักของทีม บางกอกกล๊าส บี ซี เลยก็ว่าได้ครับ
สุดท้ายนี้ขอกำลังใจจากแฟนๆทางไทยรัฐหน่อยครับ
ค่ะยังไงก็ฝากถึงแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ
ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว
พรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกานะคะ